ตามไปประกบผู้หญิงคนหนึ่งกำลังขี่มอเตอร์ไซค์

นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้บาดเจ็บสาหัส

หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามยื้อชีวิตอยู่พักใหญ่แบบนี้ค่ะ
สืบทราบล่าสุดผู้ตายก็คือ เจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบนะคะ
หรือชาวบ้านเรียกกันว่าเจ๊ง้อโสธรนั่นเองนะคะ
นี่เป็นวินาทีที่ เจ้าหน้าที่ช่วยกันยื้อชีวิตเจเงาะโสธร
หรือชื่อจริงก็คือนางสายใจฤทธเนียมอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเจ๊ง้อเนี่ยแกนอนหายใจรวยริน
อยู่บนถนนสิริโสธรอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ญาติเนี่ยก็คอยดูแล้วก็โอบร่างไม่ห่างค่ะ
สุดท้ายสุดจะยื้อเจ๊ง้อเสียชีวิตค่ะ
เจ๊ง้อเป็นใครเจ๊ง้อเนี่ยมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายของ
จัดหาละครนางรำอยู่ภายในวัดโสธร
แล้วก็อาชีพอีกอาชีพหนึ่งคือปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ทีนี้ก็ไปสอบถามพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
บอกว่าขณะที่เจ๊ง้อกำลังขี่รถจักรยานยนต์

มีรถเก๋งสีน้ำเงินไม่ทราบรุ่นไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ขับรถมาประกบด้านข้างแล้วหลังจากนั้นก็ลดกระจกฝั่งซ้ายลง
ยิงปืนออกมาจากรถสามนัด
ทำให้รถของเจ๊ง้อรถมอเตอร์ไซค์ไปเสียหลักชนฟุตบาท
ร่างของเจ๊ง้อกระเด็นไปนอนอยู่ริมฟุตบาท
จากนั้นคนก่อเหตุก็ขับรถเก๋งหลบหนีไปค่ะ ยิงได้ อ๋อ เป็นรถเป็นรถเก๋ง เขา เขาเปิดกระจกหรือไงครับ เขาได้ยินเสียงประมาณกี่นัด
ที่เราได้ยินสามนัด ทีนี้เดี๋ยวตำรวจก็ต้องมีการเรียกประจักษ์พยานที่เขาเห็นเหตุการณ์นี้นะคะ

เพิ่มเติมว่าสาเหตุการสังหารครั้งนี้เกิดจากอะไรกันแน่
แต่ว่าเบื้องต้นสันนิษฐานน่าจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งเรื่องส่วนตัว
หรือเรื่องกรณีที่เจ๊ง้อไปปล่อยเงินกู้นอกระบบนะคะ